นัดชี้ชะตาของกรณีลอตเตอรี่สามสิบล้านครูปีชาหมวดจรูน
ลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
อย่างที่บอกค่ะว่าผ่านมาสามปีแล้ววันนี้เนี่ยนะคะ
คดีสามสิบล้านจะถึงที่สุดหรือเปล่าต้องรอติดตามเพราะถ้าเกิดว่าวันนี้ศาลอุทธรณ์
มีคำพิพากษายืนตามสารชั้นต้นตอนนั้นศาลชั้นต้นเนี่ยให้ยกฟ้อง
เหตุผลก็คือบอกว่าครูปรีชาเนี่ยไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฟ้องคดี
ดังนั้นวันนี้ค่ะสังคมก็เลยจดจ่ออยู่ว่าเอ๊ะศาลจะยกฟ้องหรือไม่
ถ้าสมมุติเกิดว่าสารอุทธรณ์ยืนตามสารชั้นต้นก็คือการยกฟ้องแน่นอนค่ะ
ว่าเราก็จะไม่สามารถที่จะไปดีกาต่อได้ ทีนี้ค่ะ อืม
บรรยากาศความคืบหน้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
เก้าโมงที่ผ่านมาที่ศาลกาญจนบุรีตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ
รอรายงานอยู่นะคะติดตามได้จากคุณระวีการแก้ววิจิตร
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ

ค่ะคุณผู้ชมค่ะขณะนี้นะคะหมวดจรูนและครอบครัว
รวมไปถึงทนายสิทธานะคะก็เดินทางมาฟังคำพิพากษา
ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะคะหลังจากที่ถูกครูปรีชานะคะ
ยื่นฟ้องอุทธรณ์ไว้ค่ะโดยทางหมวดจรูนนะคะ
ก็มีความมั่นใจในพยานหลักฐานวันนี้ว่ามีความชัดเจนค่ะ
ขณะที่ครูปีชาเองนะคะก็เดินทางมาฟังคำพิพากษา
พร้อมกับทีมทนายความด้วยนะคะก่อนจะยืนยันสโลแกนเดิมค่ะ
ว่าความจริงก็คือความจริงค่ะ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
หมวดจรูนอดีตข้าราชการตำรวจและครอบครัว
พร้อมทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความส่วนตัวหรือทนายตั้ม
ได้เดินทางมาฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ครูปีชาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่วันที่สิบหกตุลาคมนะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครูปรีชาพร้อมกับทนายความได้ขอยื่นอุทธรณ์ในคดีอาญา
ข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรค่ะซึ่งถือเป็นคดีหลักนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นได้ตัดสินยกฟ้องไปหมายความว่าหมวดจรูนค่ะ
เป็นฝ่ายชนะคดีในตอนนั้นค่ะซึ่งทางทนายสิทธานะคะ
ก็มีความมั่นใจค่ะว่าวันนี้ผลจะไม่พลิกโผล่ค่ะ
แล้วก็ไม่พลิกโผล่ไปจากเดิมอย่างแน่นอนนะคะ
เนื่องจากสารอุทธรณ์นั้นน่าจะพิพากษายืนตามสารชั้นต้นค่ะ
แต่ก็ต้องรอฟังคำตัดสินและการเคารพคำตัดสินของศาลค่ะ
แล้วก็มั่นใจนะคะว่าเนื่องจากมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน
เช่นเดียวกับหมวดจรูนค่ะก็มั่นใจในกระบวนการยุติธรรม
ส่วนเงินที่ถูกสารแพ่งอายัดไว้ก่อนหน้านี้นั้น
ทางศาลชั้นต้นได้ยกฟ้องตอนนี้นะคะ
หมวดจรูนก็สามารถถอนเงินออกมาใช้ได้ตามปกติแล้วค่ะ
ลองไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย
ก็มีทางตำรวจนะครับมาเป็นพยานให้ด้วยเราออกหมายเรียกไปนะครับ
ตำรวจกองปราบปอทไม่ว่าจะเป็นชุดสืบหรือพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็

ทางขอหมายมาจากทางตำรวจนะครับได้ทั้งคลิปได้
ทั้ง การใช้โทรศัพท์ทำให้รู้ว่าทางครูปีชาเนี่ย
ได้ไปตลาดเลสตี้ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับก็อย่างที่เราเห็นในคำ
พิพากษานะครับก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจ
นะครับว่าวันนี้ยังไงก็แล้วแต่ก็คงจะไม่มีอะไรพลิกโผ ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ
ทางด้านนายปรีชาไคร่ครวนหรือครูปรีชานะคะ
บอกว่าวันนี้ก่อนเดินทางมาที่ศาลก็ได้ไหว้พ่อแม่ครูบาอา
จารย์เพื่อเอาเลิกเอาชัยค่ะแล้วก็ยังยืน

ขณะเดียวกันบรรดาเจ๊พัดเจ๊เกียว
รวมไปถึงเจ๊บ้าบินนะคะแม่ค้าลอตเตอรี่ก็ได้เดินทางมา

แล้วก็มอบดอกไม้ให้กับครูปีชาในวันนี้ด้วยค่ะและยังยืนยันคำเดิมนะคะ
ว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปีชาที่ซื้อไปจากพวกเขาจริง นอกจากนี้ก็ยังมีแฟนคลับของบรรดาเจ๊นะคะ
เดินทางมาให้กำลังใจด้วยเช่นกันค่ะลองไปฟังเสียงช่วงนี้กันค่ะ
คือความจริงก็คือความจริงนะครับ เรามั่นใจมาต้องตลอดเพราะว่าลอตเตอรี่นี่เป็นของผม
มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจน โชคดีนะคะ ขอบคุณครับจะให้สัมภาษณ์หน่อยไหม
คนมอบดอกไม้นะ ขอบคุณครับขอบคุณ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ แล้วคุณเจ๊มา
เจ๊เจ๊เจ๊เจ๊อยู่ตรงนู้น
ขอบคุณค่ะ
นะคะอ่าอันนี้เราเราไม่ทราบแต่แม่ค้าคือเจ้าของหวยนะคะ
มันก็มีกฎแห่งกรรมทุกคนหนีกฎแห่งกรรมไม่ได้นะคะ
ไม่ว่าจะถูกหรือผิด ความจริงอยู่ที่พวกเราทั้งหมดค่ะ
โดยหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้เดินขึ้นไปยังห้องพิพากษาคดีนะคะ
ช่วงระหว่างที่รอผู้พิพากษาอ่านคำสั่งนั้น
ปรากฏว่าทั้งครูปีชาและทนายตั้มนะคะ
ก็ได้เดินออกมาจากศาลโดยมีสีหน้าที่ดูกังวลนะคะ

ก่อนจะทราบว่านะคะสารให้ทั้งสองฝ่ายกลับไปเอาสำนวนคดีของแต่ละฝ่าย
ที่มีการขอคัดสำนวนจากศาลกลับมายื่นต่อสารเพื่อพิจารณาตรวจสอบอีกครั้งค่ะ
ก่อนที่สารจะทำการอ่านพิพากษาในวันนี้นะคะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะจนถึงณเวลานี้นะคะผ่านไปประมาณนานกว่าสองชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากที่ทางฝั่งครูปีชารวมไปถึงฝั่งของทนายสิทธาแล้วก็หมวดจรูนขึ้นไปบนห้องคำพิพากษาเนี่ยนะคะ
จนถึงณขณะนี้ก็ยังไม่ลงมาจากห้องฟังคำพิพากษาค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็ต้องรอดูกันว่าการที่สารให้ทั้งสองฝ่ายกลับไปเอาสำนวนคดีนะคะ
กลับมายื่นต่อสารอีกครั้งนั้นจะมีความชัดเจนแล้วก็จะมีคำพิจารณาหลังจากนี้
ภายในอีกกี่ชั่วโมงข้างหน้านะคะแต่ว่าทีมข่าวก็ยังเกาะติดบรรยากาศแล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะระวิการแก้วิจิตรายงานจากศาลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณระวิการตอนนี้ก็ยังรออยู่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ย
เดี๋ยวตัดกลับมาให้ได้ติดตามกันแน่นอนนะคะ
แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปฟังคำพิพากษาเนี่ยนะคะ
คือทางด้านตัวคุณครูปีชาเองก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเหมือนกันนะ

เปลี่ยนทนายเหรอทำไมเปลี่ยนทนายบ่อยจัง
ซึ่งทางคุณครูบอกว่าไม่เป็นทนายชุดเดิมก็คือเป็นทีมของทนายวรยุทธ์นั่นแหละ
แต่ตัวทนายวรยุทธ์ไม่มาวันนี้เพราะว่าติดภารกิจที่ศาลที่กรุงเทพมหานคร
แต่ก็ยืนยันว่ายังคงใช้ทีมงานทนายชุดเดิมแล้วครูปีชามีการหยอดนักข่าวด้วยนะ
บอกว่าอยากเชิญชวนนักข่าวสื่อมวลชนให้ไปทานอาหาร
ตอนนี้ครูเขาเปิดร้านอาหารบ้านสวนครูปีชา แล้วแฟนๆครูเนี่ยเขาไปทานเยอะเลย โอ้โห
เขาก็เลยบอกว่าจะชวนนักข่าวให้ไปทานที่นี่บ้าง
ทีนี้ในโลกโซเชียลคุณผู้ชมอย่างหนึ่งที่มีการจับสังเกต
เขาจับสังเกตการแต่งตัวของหมวดจรูน
คือเขาบอกว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยจะใส่เสื้อสีมงคล
แล้วก็เข้ากับทางทนายสิทธา

เขาเชื่อกันว่าเป็นเรื่องของเดชอำนาจสิทธิ์

ฝากฝั่งครูปรีชาก็ยังยึดคำเดิมความจริงก็คือความจริง